ทุกผู้ชมครับใครที่เคยไปไหว้พระที่วัดคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก็น่าจะพอทราบกันอยู่ว่าที่นั่นเขามีบึงน้ำมีสระน้ำเลี้ยงปลาเป็นเขตอภัยธาน
ญาติโยมไปก็ไหว้พระเสร็จก็ซื้อขนมปงขนมปังอาหารปลาโยนให้ปลากันหน่อย
แล้วปลานี่ตัวใหญ่ใหญ่นะที่วัดเนี่ยแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันมีน้ำเสียไม่รู้จากไหนอะ
ไหลเข้ามาที่วัดแล้วมาที่ตรงเนี้ย ตรงจุดคลองตรงจุดสระตรงเนี้ยนะครับ ค่ะ
ทางวัดก็สงสารปลา ก็ปล่อยปลาออกไปเพื่อให้ไปหาน้ำดีนะฮะ
งั้นอยู่แถวน้ำเสียแถวนี้ตายหมด ปรากฏว่าพ้นเขตวัดไปแค่ห้าสิบเมตรนะคุณเขียนมาสอน
นิดเดียวค่ะก็ตกปลากันใหญ่เลยอะค่ะ ดักรอเลยฮะ ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ
เอาหมดนะ

นะ อ่า

กราบวัด อ่าขอบิณฑบาตญาติโยมนะ นี่ พระท่านต้องคอยเดินบอกอะ ใช่ ญาติโยมจะบอกว่า

นะฮะวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร

ก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดคลองสองหน่อยนะครับ
พบว่าแพร่ที่ทางวัดจัดไว้ให้ญาติโยม
เอาไว้ทำบุญปล่อยปลาให้อาหารปลาเนี่ย

น้ำก็จะออกสีดำหน่อย
คือประชาชนที่เข้ามาปล่อยปลามาทำบุญ
ก็ต้องกลับกันแล้วฮะเพราะว่าน้ำเนี่ย
มันเป็นคราบน้ำเสียสีดำอะ
แล้วมีซากปลาลอยตายด้วยนะแต่
แพร่ตรงสระน้ำที่เขาเลี้ยงปลาไว้เลยนะครับ

ญาติโยมอย่าจับเลยเนี่ยนะฮะ
หลวงพ่อบอกว่าตอนนี้ต้องปิดแพร่ปลามาสี่วันแล้ว
ทางวัดได้รับผลกระทบจากน้ำเสียที่ถูกปล่อยทิ้งแล้วมันไหลเข้ามาในเขตอภัยธาน
ปลาจำนวนมากมันก็ตายนะฮะ
ก็ต้องปล่อยให้หนีน้ำเสียไปนอกเขตวัด

นี่ฮะ ท่านรองเจ้าวาดยอมรับว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ
จากขอร้องญาติโยมว่าให้สงสารปลาอย่าจับปลาเลย
แล้วก็ขอให้ตำรวจมาช่วยดูแลไม่ให้คนมาจับปลา
แล้วก็เอาเครื่องผันน้ำสองตัวไปติดตั้งเพื่อผลักให้น้ำเสียเนี่ยมันออกไป
ก็เปิดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับให้น้ำมันไหลออกนอกเขตวัด
แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากหลังจากนี้ก็เลยอยากจะฝากไปยัง
เทศบาลท่าโขลงหน่อยนะครับที่เป็นหน่วยงานในพื้นที่
ให้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้หน่อย
คลองมันแห้งไม่มีน้ำ แล้วก็ เดินไปที่แพร่ที่แพร่ปลาก็เห็นน้ำมันดำ
ส่งกลิ่นเหม็นมาก็ถือว่าน้ำมันเสีย

พวกปลาอะไรมันก็หนีไป
คนมาทำบุญให้อาหารปลาอะไรก็ไม่มีใครมา
เพราะว่าไม่มีปลาที่จะให้อาหาร
จากนั้นก็ได้ข่าวญาติโยมมาบอกว่ามีคนจับปลาจับอะไร ทาง แถว หมู่สิบ
ก็ได้จับปลาไปเป็นคันรถเป็นกระสอบ
ตรงนี้นะมีตกปลาอะไรก็เลยเดินไปขอบินทบาท
ส่วนน้ำเสียที่ปล่อยเข้ามาแล้วมันก็เข้าในเขตวัดเนี่ยนะครับ ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบข้อมูลนะครับพบว่าท่อที่ถูกปล่อยน้ำเสียอยู่ไม่ไกลจากวัดมากนัก
นะครับเป็นท่อที่เชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำทิ้งของโรงงานแห่งหนึ่งแถวนั้น
แหล่งข่าวให้ข้อมูลบอกว่าจากสภาพน้ำที่เห็นเป็นน้ำเสียที่ถูกปล่อยออกมาโดยตรง
ไม่ผ่านการบำบัดด้วยนะครับแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งลงในคลอง
ซึ่งช่วงที่น้ำในคลองลดระดับลงมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาในช่วงนี้
ก็เลยทำให้ไม่มีน้ำที่จะมาผลักมาดันน้ำเสียให้ไหลออกไปก็เลยส่งผลกระทบกับปลาในวัด
มีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่ก่อนที่จะคือหมายความว่าเขาทิ้งตรงเลย ไม่ผ่านกระบวนการบำบัดเลย แล้วพอเมื่อสมัยก่อนมันมันมันไม่มันไม่เจอ เพราะว่าน้ำมันเยอะ น้ำในคลองเยอะมันก็เจือจาง แต่พอพอเอิญพอน้ำน้อยลง น้ำเสียพวกนี้มาเยอะ มันก็เกิดปัญหาแบบนี้เขาเขาตั้งใจที่จะที่จะที่จะปล่อยมาเลย โดยที่ไม่ไม่ไม่ผ่านการกระบวนการบำบัดเลย
มันเป็นมันเป็นแหล่งปลาที่ที่เราน่าจะเก็บมันไว้ คือณเวลานี้เราไม่น่าจะฉวยโอกาสที่จะไปทำร้ายมัน
เพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหารอย่างหนึ่งของเราถามว่าทุกวันนี้ปลาในคลองตลอดเส้นคลองเนี่ยก็หากินกันได้อยู่แล้ว
แต่พอเกิดปัญหาน้ำเสียแบบนี้ปลาอยู่ไม่ได้ปลามันหนีไปหาน้ำดีแต่คนก็ต้องที่จะทำร้ายมัน
กินเองคงไม่ สภาพน้ำอย่างนี้เขาไม่กินหรอกครับเขาก็ผัดไปให้คนที่ที่ที่ซื้อไปกินก็คิดกันเอากันแล้วกันว่าจะซื้อไปกินไหม
แล้วคนซื้อไปกินเขาก็ไม่รู้ไงใช่ไหมบางทีจับปลาที่ตายไปขายต่ออย่างเงี้ย จริงทีนี้ทางวัดบอกว่าก็พยายามติดต่อไปที่เทศบาลตำบลท่าโขลงแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นวันหยุดยาวอะค่ะก็เลยยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบให้นี่ปลาตายลอยแบบเนี้ยคือตอนนี้น้ำเริ่มนิ่ง
ไม่ไหลออกนอกพื้นที่แล้วฝนก็ไม่ตกลงมาทางวัดก็เลยบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแบบนี้ค่ะ
น้ำจากคลองระพีพัฒน์เข้าไปแล้วก็ผลักดันน้ำเสียออกก็น่าจะช่วยได้
แต่ปลาวัดไม่อร่อยหรอกคือนอกจากบาปแล้วอย่าไปกินเลยมันกินแต่ขนมปัง
จริงแล้วมันไม่ได้ไปไหว้อยู่ตามคลองไม่ได้ทวนน้ำตามน้ำมันไม่เนื้อมันไม่แน่นไม่แข็งแรง
ค่ะ ก็บาปด้วยอะ อืม ใช่เขาบอกผมมานะผมไม่ผมไม่เคยกินอะไรหรอก